คุณผู้ชมครับวันนี้โอมิครอนมันเข้ามาบ้านเราอีก
ยืนยันสองรายนะครับแต่เดี๋ยวฟังก่อนใจเย็น
เพราะว่าไม่ต้องตื่นตนกสำหรับกรณีนี้
ล่าสุดเนี่ยคุณหมอสุมณีวัชรสินนะครับ
ท่านมาจากกรมควบคุมโรคแล้วก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยโคศกสบคด้วย
บอกว่ากรณีที่พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุมิครอน
เพิ่มเติมในไทยเนี่ยคือกรณีนี้มันเกิดจากการ
เฝ้าระวังการกลายพันธุ์โควิดตามที่องค์การอนามัยโลกประกาศ
แล้วเขาทำยังไงผมชื่นชมนะถือว่ากระทรวงสาธารณสุขทำงานรอบครอบ
ไปเอาเชื้อคนที่เข้าไทยมาตั้งแต่ก่อน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
มาตรวจซ้ำปั๊บมาถอดรหัสอ้าว จริงไอโอมิครอน
มันเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนี่ถ้าเป็นอย่างนั้น
คนนี้สองคนสองรายนะครับเป็นหญิงไทยสองในสามเนี่ยนะเป็นหญิงไทย
กลับมาจากการไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่ไนเจรีย
ขณะนี้หายแล้วเป็นปกติแล้วนะครับซึ่งทั้งสองรายนี้
เดินทางมาถึงประเทศไทย ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนย้อนไป
ผลเป็นบวกก็ส่งไปรักษาผู้ติดเชื้อทั้งสองคน
ตอนนี้อาการน้อยตอนนั้นอาการน้อย
และตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นตรงกันว่าความรุนแรงของโอมิครอนมันค่อนข้างต่ำนะ
องค์การอนามัยโลกยืนยันว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตจากโอมิครอนแม้แต่รายเดียว
ข้อมูลทุกอย่างต้องผ่านการวิเคราะห์ให้รอบด้าน
ไม่สามารถเอาข้อมูลเดียวมาบอกได้มาสรุปได้
เดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้าให้ประชาชนทราบต่อไป
กรมควบคุมโรคระบุว่าจะมีผู้ติดเชื้อในลักษณะนี้อีกกี่ราย
ก็ไม่ต้องกังวลเพราะในระบบแบบไม่กักตัว
มีการตรวจสอบผู้ที่เดินทางมาฉีดวัคซีนต้องครบถ้วน
แล้วเมื่อเดินทางมาถึงก็ตรวจซ้ำอีก

คราวนี้ต้องกักตัวให้ครบตามระยะเวลาครับ
แต่อย่างไรก็ตามป้องกันเอาไว้ก่อน
เพราะว่ามีรายงานออกมาบอกว่าวัคซีน อาจจะถูกลดภูมิไป
เพื่อไปเจอเมื่อไปเจอกับไอ้เจ้าโอมิครอน